ตอนนั้นผมทำความสะอาดอยู่ฝั่งฝั่งนู้นพี่แล้วน้องก็เหมือนอีกคนนึงอะล่อน้องไปฝั่งนู้น
ไปมุมอับแล้วเขาก็เลยเดินอ้อมมาจากฝั่งนี้
ทีหนึ่งเพื่อหยิบ ก้มหยิบครับ
คนร้ายสวมหน้ากากอนามัยใส่หมวกแก๊ปสีดำ
เดินมายืนหน้าร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้างดังตำบลดอนหัวร่ออำเภอเมืองชลบุรี
ผู้เสียหายมัวแต่สารวนทำความสะอาดอยู่หลังร้าน
ทิ้งหน้าเคาน์เตอร์ไม่มีคนเฝ้าหนุ่มมือไวฉวยโอกาสปลอดคน
ผู้เสียหายกลับมาอีกทีมือถือเครื่องใหม่หายไปเรียบร้อย
พร้อมรูปคนในครอบครัวติดเครื่องไปด้วย
เตือนเอาไว้เป็นอุทาหรณ์มิจฉาชีพจ้องลงมือตลอดเวลา
เผลอแป๊บเดียวทรัพย์สินก็ถูกโจรกรรม
ภัยอันตรายมีรอบตัวเราควรรู้เท่าทัน
เพื่อป้องกันไม่ตกเป็นเหยื่อ